ก็ติดตามชมข่าวเช้าไทยรัฐเสาร์อาทิตย์กันต่อนะครับคุณผู้ชมฮะ
ยังมีอีกหลายคดีที่เราต้องติดตามความคืบหน้า

มาดูคดีแรกนี้ก่อนที่ตามความคืบหน้ากัน
กรณีของผู้ที่ทำหน้าที่ไปเก็บเงินลูกหนี้
ที่บ้านและปรากฏว่าไม่เจอตัวลูกหนี้
ซึ่งเป็นลูกสาวของลูกหนี้
จนเป็นเหตุการณ์ให้ผู้เป็นแม่พาลูกสาวเนี่ย
ไปแจ้งความแล้วก็ร้องทุกข์ต่อมูลที่ปวีนาด้วยนะครับ

แต่การจับกลุ่มนายปลื้มครั้งนี้
นายปลื้มเขาบอกว่าเปิดเผยข้อมูลว่า
เขากับเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีรู้จักกัน
เป็นแฟนกัน สนิทกันคบหากัน
แล้วก็เป็นการสมยอมกัน
แต่ทางด้านของผู้เป็นแม่ของเด็กสาววัยสิบสี่ปี
หรือว่าเป็นลูกหนี้บอกว่าไม่จริง
นายปลื้มโกหกแล้วก็จะแจ้งความดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะครับ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาตำรวจชุดสืบสวน
ควบคุมตัวนายกีรติคัมมีหรือปลื้มผู้ต้องหาในคดีข่มขืน
กระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบสี่ปีที่จังหวัดชมบุรี
เดินทางไปที่บ้านของเด็กหญิงอายุสิบสี่ปี

หลังจากผู้ต้องหาเดินทางเข้ามอบตัวกับตำรวจ
แล้วก็ให้ข้อมูลอย่างที่เล่าให้ฟังไป
คือเขาบอกว่าเป็นการสมยอมกันแล้วก็คบหาดูใจกัน

เพราะเด็กหญิงคนนี้อายุต่ำกว่า สิบห้า ปีใช่ไหมฮะ
ถือว่าเป็นการพรากผู้เยาว์ โทษก็จะหนักมากยิ่งขึ้นด้วย
โดยตำรวจหลายนายคอยคุ้มกันผู้ต้องหาอย่างเข้มงวด
ขณะที่แม่ของเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีแล้วก็ครอบครัวของเด็กหญิงวัยสิบสี่ปี
ก็อยู่ภายในบ้านที่เกิดเหตุนะครับ
แม่เด็กบอกว่าตำรวจได้ติดต่อมาทางโทรศัพท์แบบกระชั้นชิด
ว่าจะนำตัวผู้ต้องหาเข้ามาที่บ้าน
แม่เด็กและครอบครัวจึงได้นำตัวเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีออกไปจากบ้านก่อนนะครับ
แล้วก็แม่เด็กเปิดเผยอีกนะฮะ
เรื่องของนี่แหละไม่ยอมนะครับ
เชื่อว่าลูกสาวไม่ได้คบหาดูใจกับผู้ชายคนนี้
ลูกสาวเองก็บอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วย
ใช่ลูกสาวให้การปฏิเสธมาโดยตลอด

ผู้ชายคนนี้นายปลื้มวัยยี่สิบไม่รู้จัก

ก็เป็นการคุยถามถ่ายสารทุกข์สุขดิบตามปกติ

เพราะว่านายปลื้มเป็นคนที่มาเก็บเงิน

เบี้ยเงินกู้เป็นประจำทำหน้าที่ตรงนี้อยู่เป็นประจำ
ก็จะแวะเวียนมาแถวบ้าน
แต่เธอไม่เคยคบหาดูใจกันนะครับ
ซึ่งการคุมตัวผู้ต้องหามาชี้จุดเกิดเหตุ

ก่อนที่ตำรวจจะนำผู้ต้องหาออกมาจากบ้าน
เรื่องต้นมีรายงานจากทางตำรวจนะครับว่า
การนำตัวมาชี้จุดดังกล่าว

ก่อนจะส่งตัวฝากขังต่อสารในวันเดียวกันครับ
ด้านของนายพนาคัมมีพ่อของผู้ต้องหา
พ่อของผู้ต้องหาก็ค่อนข้างจะพูดตรงเหมือนกันนะ
แล้วก็ไม่เชื่อว่าลูกจะไปกระทำชำราวข่มขืนเขา
ก็เดินทางมาเยี่ยมลูกชายที่สพแสนศุกร์
โดยบอกว่ายังอดเป็นห่วงความเป็นอยู่ของลูกชายไม่ได้
แล้วก็รู้สึกสงสารลูกที่ต้องมาเจอกับเรื่องราวแบบนี้

น่าจะตกลงกันได้ระหว่างครอบครัวของทั้งสองฝ่าย
เรื่องจะได้ไม่บานปลายมาถึงขนาดนี้
และเชื่อว่าลูกชายไม่ได้ขืนใจเด็กหญิงวัยสิบสี่แน่นอนครับ
คนเราอะเด็กอะ

คนเราถ้ามันเสร็จแล้วมานอนหน้าโชฟา

ไปนอนกอดฟัดกันอยู่ข้างนอก

คุณพ่อเชื่อเลยใช่ไหมคะว่ามันไม่ใช่การข่มขืนแน่นอน
เชื่อผมเชื่อเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์

ผมโทษแม่ได้เต็มเลย
เรื่องมันแทนที่จะไม่เป็นแบบนี้
เขาไม่น่าเอาเรื่อง
ไม่น่าเอาเรื่องแบบนี้มามาทำลายทั้งสองฝั่ง

เขาทำไมไม่มาถามกันก่อน

ไปเคลียร์ทำไมอะถ้าจะจับติดคุกเลยอะ

นอกจากนี้นะครับพ่อของผู้ต้องหายอมรับกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
บอกว่ารับไม่ได้กับข้อหาข่มขืนกระทำชำราวเด็ก
โดยยืนยันว่าจะเร่งหาหลักฐานมาต่อสู้คดีในข้อหาดังกล่าวให้ได้นะครับ
ส่วนจะมีข้อหาอื่นหรือไม่ก็คงขึ้นอยู่กับการสอบสวนของตำรวจ
หากลูกชายต้องรับโทษก็คงปล่อยให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
ส่วนเรื่องการยื่นขอประกันตัวในชั้นศาลนั้นนะครับยืนยันว่า
ถามความรู้สึกของลูกชายก่อนว่าจะอยู่ไหวไหมนะครับ
แต่ถ้าเขาอยู่ไม่ไหวก็จะเร่งหาหลักทรัพย์มาขอยื่นประกันตัวต่อไป

ใช่เพราะว่ามันก็มีข่าวไงคุณที่กรณีที่ทางฝั่งแม่ของผู้เสียหายเนี่ย
บอกว่าทางฝ่ายคนที่มาลงมือก่อเหตุ

ปลื้มมีการเสนอจำนวนเงินมาเป็นกี่หมื่นกี่หมื่น
ซึ่งทางฝั่งนายปลื้มเขาก็บอกว่าจริงแล้วเนี่ย
ของผู้เสียหายบอกมาก่อนว่าขอล้านหนึ่ง

แล้วฝั่งพ่อของนายปลื้มก็เป็นคนหาเช้ากินค่ำ

ส่วนลูกสาวน้องวัยสิบสี่ปีเดี๋ยวจะดูแล
ก็คือแต่งงานผูกข้อไม้ข้อมือกันแบบลับเนี่ยนะคะ
ครับคือพ่อของนายปลื้มกับนายปลื้ม

บอกว่าแม่ของเด็กหญิงวัยสิบสี่เรียกรับเงิน
นะครับน่าจะเป็นการเรียกรับเงิน
แต่ก็ต้องดูทางด้านของผลการสืบสวนสอบสวนนะครับ

ก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ถึงประเด็นที่พ่อของนายปลื้ม
บอกว่าความจริงแล้วเรื่องที่เกิดขึ้นน่าจะตกลงกันได้นั้น
แม่เด็กสิบสี่ยอมรับว่ามีการติดต่อเข้ามาตกลงกันจริงนะ
แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่พาลูกชายมาด้วย
ทำไมลูกชายไม่มาแสดงความรับผิดชอบอะไรเลย
ส่วนที่ผู้ต้องหาให้ข่าวว่าอยากจะมาขอโทษด้วยตัวเองนั้น
แค่คำขอโทษใครก็พูดได้ครับ
ถามไปนักข่าวตรงนี้เลยว่ามันหายไหม อืม มันไม่ใช่เรื่องเล็กที่จะมาเออขอโทษแล้วยกโทษให้มันไม่ใช่ คุณแม่อยากให้เอ่อปลื้มเนี่ยก็คือรับโทษโดยการ ต้องติดคุกเพื่อที่จะไถ่โทษ ก็เป็นเป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายหรือขั้นตอนอะจะดีกว่า
ส่วนกรณีที่ผู้ต้องหาเคยร้องขอให้แม่เด็กกู้เงินเพิ่มจากเจ้าหนี้
ซึ่งเป็นเจ้านายของปลื้ม
ที่เป็นคนเก็บดอกเบี้ยเงินกู้นอกระบบนั้นนะฮะ
เรื่องต้นแม่เด็กก็ปฏิเสธไปนะครับ
คือเรื่องนี้มันต้องเกี่ยวพันกับเรื่องของเงินกู้นอกระบบด้วย
ตำรวจก็ต้องสืบสวนสอบสวนเรื่องเงินกู้นอกระบบด้วย
กับอีกเรื่องหนึ่งก็คือข้อหากระทำชำราวเด็กหญิงสิบสี่ปีเนี่ย
มันกลายเป็นสองคดีที่อยู่ในคดีเดียวกัน
ที่ตำรวจต้องตามสืบกันต่อนะครับ